ของผลไม้นะคะทุเรียนค่ะแต่ว่าทุเรียนที่จะพาไปทาน
ไม่ใช่ทุเรียนที่เราคุ้นกันนะแต่เป็นทุเรียนอะไรไปดูจ้า
กินลูกเดียวบอกเลยว่าอิ่มมากๆเลยค่ะ ผลไม้ชนิดนี้แต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ
ที่บ้านจะเรียกว่าทุเรียนเทศค่ะ น้องก็จะมีหน้าตาละไม้คล้ายทุเรียนเลยค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดอกของเขานะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อคล้ายๆน้อยหน่า
แต่ว่าจะมีความอมเปรี้ยวกว่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เนื้อจะแน่นกว่าค่ะ
โดยรวมกินลูกหนึ่งก็คืออิ่มมากเลยค่ะ
นี่ เรียกว่าทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณชิสา
ทุเรียนเทศยกมือกลับไหว้สาธุเลยฮะทุเรียนมาเทศให้ฟังแล้วฮะ
โอ๊ยไม่ใช่ทุเรียนเทศแบบนั้นมันเหมือนน้อยหนาคุณ
มันคือน้อยหนา มันเป็นประเภทเดียวกันเออมันเป็นพืชวงเดียวกันกับน้อยหนา
และกระดังงาด้วย แล้วทำไมไม่เรียกน้อยหนาเทศ
มันมีหนามไงลักษณะภายนอกมันเหมือนทุเรียนไหมล่ะ
ดูจากภายนอกแล้วเรียกใช่ไหม
ก็เรียกว่าเป็นทุเรียนเป็นผลไม้ที่ดูจากรูปลักษณ์แล้วไม่รู้จริง
ผสมกันใช่ไหมทุเรียนกับน้อยหนาถูกเป็นทุนา
คุณน่ะทำไมไม่เป็นน้อยเรียน
เรียกทุเรียนเทศนี่แหละดีแล้วลงตัวแล้วนะคะ
กับทุเรียนสวยข้างในก็เหมือนน้อยหนาเรียกว่ามีความผสมผสาน
กันไปแปลกหูแปลกตากันดีนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก ค่ะแต่คุณผู้ชมค่ะเนื้อของมันเนี่ยนะคะสามารถเอาไปทานกินเปล่าๆได้เลยตักกินเหมือนน้อยหนานี่แหละ ครับอืม

หรือจะนำไปทำอาหารคาวหวานก็ได้ ค่ะน้องใบตองค่ะ ว่ากันว่านะมันมีสรรพคุณทางยาดีเลยที เดียว ใช้ เฮ้ยจริงดิ อ๋อ ยัง ไงครับ
ดูแลรักษาโรคกระเพาะว่าอย่างนั้นนะ
แก้อาการท้องอืดบำรุงหัวใจ
แต่ว่าบอกอย่างนี้อะไรก็ตามที่ทานมากไปก็ไม่ดีเหมือนกัน
อันนี้ก็เตือนกันไว้ก่อนบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวของแก๊ส

ใช่นะลองไปดูใครมีโอกาสนะคะที่จะได้ทานเนอะ
หาไม่ง่ายแหละนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าเป็นที่นิยม
ก็ไม่เคยทานจริงคุณสองคนเคยมีประสบการณ์เคยทานไหม

คุณผู้ชมเคยทานหรือเปล่ามาบอกแล้วหน่อยสิ

ถ้าเกิดว่าได้เจออันนี้เดี๋ยวจะลองชิม

แต่อันนี้เขาบอกเปรี้ยวกว่าอมเปรี้ยวแล้วเนื้อแน่นกว่า
เออแต่ว่าน่าจะเป็นน้อยหนาเหมือนแบบเนื้อเหนียวเหนียว เขาชื่ออะไรนะน้อยเรียน เออหนึบหนึบ ทุเรียนน้ำทุเรียนเทศเออว่ากันไปขอบคุณเจ้าของ ติ๊กต็อก นี้ด้วยคุณฟาร์มหลิวๆนะจ๊ะ
ถ้าใครอยากลองทานติดต่อเพจเขาได้ชื่อนี้เลยฟาร์มหลิวๆเลยนะจ๊ะ ติดต่อไปติดต่อไป